มียิงกันในผับอีกแล้วที่สงขลาคุณผู้ชมตำรวจสพหาดใหญ่เขาเร่งไล่ล่าอยู่เลย

หนึ่งหนีตายกันเลยฮะ
ใครสนุกอยู่ก็เจือดเลย

ใครเมาอยู่ก็ส่างเลยคุณผู้ชมฮะ

ต้องลงใต้โต๊ะกันก่อนละทีนี้ ครับ
เพราะว่าอะไรกำลังมันอยู่ตีหนึ่งคุณผู้ชม
ผับแห่งนี้อยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่

เมื่อกี้คุณผู้ชมน่าจะได้ยินปุ้งหนึ่งฮะหลังจากนั้นก็เป็นภาพนี้เลยครับ
ทีมข่าวเนี่ยไปคุยกับผู้หญิงเจ้าของคลิปเธอเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
กับเพื่อนก็ปาร์ตี้เฮฮากันระหว่างนั้นมีกลุ่มชายวัยรุ่น
ซึ่งอยู่ด้านหน้าเวทีครับใกล้ทางออกประตูฉุกเฉิน
มีปัญหากับโต๊ะข้างไม่รู้ปัญหาเรื่องอะไรนะ
หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เล่าให้ฟังว่ากาดของผับเข้ามาห้ามแล้วนะ
อย่าอย่าตีกันอย่าตีกันผับจะเลิกแล้ว
แล้วก็พยายามพากลุ่มผู้ก่อเหตุออกไปด้านนอกผับก่อนครับ
จังหวะชุลมุนนั่นเองเธอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
กับเพื่อนก็เลยวิ่งหนีตายไปทางประตูฉุกเฉิน

ต่อมาไม่ถึงห้านาทีครับได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกปุ้งหนึ่ง
จากนั้นผับสั่งปิดเลยจากทีนี้ได้ปิดก่อนเวลาแล้ว ปิดปิด อ่า
ปิดอะไปฟังคนที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยครับ
แล้วไม่รู้ว่านักเที่ยวคนอื่นจะคิดเหมือนพี่คนนี้หรือเปล่า
แต่ตำรวจภูทรหาดใหญ่ครับพอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่เจอร่องรอยหัวกระสุนปืนนะคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่พบปลอกกระสุนปืนด้วย
แต่เดี๋ยวจะไปดูกล้องวงจรปิดอีกรอบหนึ่ง
เบื้องต้นทราบว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
กลุ่มผู้ก่อเหตุเขามากันกับรถกระบะแต่งซิ่งนะ
แล้วเขาไม่ตรวจอาวุธเหรอพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง นั่นน่ะสิ
มีการแอบนำอาวุธปืนเข้าไปในผับครับ
แล้วไปยิงใส่คู่อริสองนัดแล้วก็แยกย้ายกันไป
แต่ทีนี้พอไปตรวจดูมันไม่มีร่องรอยกระสุนปืน
ไม่เห็นปลอกกระสุนปืนเอ๊ะหรือมันเป็น
ปืนปืนแก๊ปเหรอปืนแก๊ปแบบไม่มีกระสุนเหรอ โอ้นี่แหละฮะ
ยังไงก็แม้ว่าจะเป็นคนหน้าคุ้นเคยมาบ่อยลูกค้าประจำยังไงก็ต้อง
ต้องตรวจนะ เคร่งครัดนะ เออเคร่งครัดเหมือนทุกครั้งเหมือนทุกคนนะครับ ใช่